ทีนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
คืออย่างที่บอกค่ะเชียงใหม่เมื่อกี้ก็ติดอันดับ ยี่สิบสอง ใช่ไหมที่เราบอก
เราพาไปดูที่ต่างจังหวัดกันบ้างที่ตากเอ่ยที่เชียงใหม่เอ่ย
โดยนางวิภาวันวรพุทธิพงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็เปิดเผยว่าในช่วงหน้าแรงของทุกปี
ที่จังหวัดเชียงใหม่จะเจอกับปัญหาหมอกควันไฟมาปกคลุมเมือง
และที่ผ่านมาสถานีของกรมควบคุมมลพิษจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งทางหอการค้าเชียงใหม่ก็เรียกร้องมาตลอดเลยนะคะ
เพื่อที่จะได้รายงานการตรวจวัดคุณภาพอากาศ
ให้กับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะได้ทราบ
ขณะเดียวกันค่ะทางด้านนายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณ
ผู้ว่าราชการเชียงใหม่ก็เลยเปิดเผยนะคะ
ว่าในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนปีนี้เนี่ย
มีการกำหนดช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาดค่ะ
แต่ทีนี้ก่อนจะถึงช่วงเวลานั้น
จังหวัดก็ให้เกษตรกรชิงเผาเศษวัสดุทางการเกษตรได้
ก็คือณช่วงนี้เนี่ยยังสามารถอยู่
ช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
คือให้เร่งเผาก่อนที่จะมีมาตรการกำหนดห้ามเผาเด็ดขาด
เพราะว่ามาตรการนี้จะเริ่มต้น หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนะคะ
ซึ่งดังนั้นการที่ช่วงชิงเผาช่วงแบบนี้
มันก็อาจจะมีหมอกควันเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าเกิดว่ามีการห้ามเผาในพื้นที่ในห่วงเวลา หกสิบเอ็ด วัน

จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
และถ้าเกิดว่าใครจะเผาหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน
อันนี้จะต้องขออนุญาตจากนายอำเภอก่อนดำเนินการทุกครั้งนะคะ
เพื่อที่จะควบคุมการเผาโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
นี่คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
ส่วนสถานการณ์ของค่าฝุ่นละอองในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก
ตอนนี้ยังคงพุ่งสูงขึ้นค่ะ
รายงานจากสถานีตรวจวัดอากาศตำบลแม่ปะที่อำเภอแม่สอด
จากค่าปกติก็คือ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ซึ่งเป็นวันที่หกแล้วที่สภาพอากาศเนี่ย
อยู่ในเกณฑ์มีผลเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
เพราะว่าหมอกควันฝุ่นขี้เท่าก็ยังลอยฟุ้งอยู่เต็มเมืองตากเลยค่ะ
หลายหน่วยงานเองก็ต้องระดมรถดับเพลิงแบบนี้
ออกไปฉีดน้ำลดความหนาแน่นของหมอกควัน
เพราะว่าหวั่นจะกระทบกับการขึ้นลงของเครื่องบินนั่นเองนะคะ

ก็สั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบออกไปชี้แจง
ออกไปสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่
รวมถึงต้องระมัดระวังป้องกันการทำให้เกิดไฟหรือว่าหมอกควัน
ถ้าสมมุติเกิดว่ายังไม่ให้ความร่วมมือ
เดี๋ยวจะมีมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดออกมาต่อไปนะคะ